ครับช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ส่งผลให้ดาราลิเกเป็นดาวร้ายของคณะชื่อดังที่ลงไปช่วย
รถที่เขาเสียอยู่เนี่ยตกลงไปจากทางยกระดับลอยฟ้าเสียชีวิตเลย

นี่แหละฮะมันเป็นเหตุซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นตอนตีห้าครึ่งที่ผ่านมาเมื่อเช้ามืดครับ
บนคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนานีขาออกมุ่งหน้าตลิ่งชันครับ
จริงแล้วจุดนี้เนี่ยมันมีรถจอดเสียอยู่แต่เหตุการณ์นี้มันส่งผลให้มีรถถูกชนเสียหายหลายคัน

ใกล้กันมีศพของดาบตำรวจนรงนินสุวรรณอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นผบหมู่งานอารักษาที่สองกองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชน
ซึ่งถูกซึ่งเป็นคนขับกระบาดสีดำที่โดนชนเข้าไปเนี่ยนะฮะ
นอนเสียชีวิตอยู่ท้ายรถตัวเองนะฮะ
แล้วด้านล่างบนถนนข้างล่างเนี่ยมีศพของผู้ชายคนหนึ่งมาทราบภาย
คือนายสารวุฒิพงศวรรค์อายุสามสิบสี่ปี
นะเป็นนักแสดงคณะลิเกเอกชัยราชัน
เป็นดามร้ายนอนเสียชีวิตอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
ทีนี้ไปถามแฟนสาวชื่อจารุมาศ

ก็คือดาราลิเกคนนี้นะฮะเขาก็บอกแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเขากับแฟนนุ่ม
ผู้เสียชีวิตกำลังเดินทางมาขับรถมาจะกลับคอนโดย่านตลิ่งชัน
ผู้ชายคนขับกระบะมาทราบภายหลังคือตำรวจนี่แหละฮะก็อยู่ที่ท้ายกระบะของเขา
จากนั้นตัวนายสารวุฒิก็ลงไปช่วยนะขับรถเก่งไปจอดหน้ากระบะลงไปช่วยเหลือ
ส่วนตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ในรถจนกระทั่งสักพักหนึ่งครับ
พอลงไปดูโอ้โหแฟนตัวเองกระเด็นลงไปอยู่ข้างล่างเสียชีวิตแล้วครับ
ด้านคนขับรถกระบาดสีขาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับมาตามเส้นทางดี
มันมืดมากมันเช้ามืดมองไม่เห็นว่าข้างหน้ามีรถจอดเสียอยู่
ก็เลยพุ่งชนท้ายรถกระบะของตำรวจอย่างจัง
พอลงไปดูโอ้โหมีผู้เสียชีวิตสองศพทีเดียวครับ
ก็ผมก็เบรกเบรกเบรกเบรกเบรกไม่อยู่แล้วผมยางผมไม่ดีผมเบรกผมไหลปื๊ดชนเปี้ยงเพราะผมไม่ได้ว่าเร็วตามหลังเขามามาเลน
ผมพอชนเสร็จผมก็เลยถามเขาว่าเอาแล้วคุณมาทำอะไรเลย
เขาก็ไม่พูดอะไรคุณย้ายคันนี้ไม่ได้พูดอะไรเลย
เหมือนเขาไม่รู้เขาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไง
คือเอาเป็นว่าดาบตำรวจที่เสียชีวิตเป็นเจ้าของรถที่จอดเสียอยู่นะ
ตอนแรกเขาไม่ได้เสียชีวิตรถเขาแค่เสีย
และอีกคนนึงคือคนที่ลงไปช่วยคือดาวร้ายลิเกลงไปช่วย
ก็กลายเป็นว่าคนที่ลงไปช่วยกับคนที่รถเสียถูกรถชนเสียชีวิตกลายเป็นสองศพเลยนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจก็จะนำตัวคนขับกระบาดสีขาวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
แล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปครับ